มีคนเร่ร่อนเขามีฉายาด้วยนะว่า

ช่างกับฉายาเขาไม่เป็นไร
แต่สิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมฮะ
เขาจะเที่ยวขอเงินจากนักท่องเที่ยว
ที่มาซื้อของฝากอยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่ง

แล้วใครไม่ให้เงินนะเขาจะด่าทอหยาบคาย
แต่คราวนี้ของเขาขึ้น
เขาถึงขั้นจะทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
เกือบจะเตะยอดหน้าผู้หญิงแล้วคุณผู้ชม
ดูภาพเหตุการณ์จากคลิปนี้นะฮะ นี่ เตะ เอาเท้าตวัดใส่หน้าไง แล้วมันจะกลับมาอีกมั้ง
โอ้โหเท้าเกือบตะวัดใส่หน้าผู้หญิง

แล้วเขาหันมาแบบนี้เนี่ย

เท้าเกือบใส่หน้าผู้หญิงแล้วคุณ

โดยที่คนที่เกือบจะโดนเท้าของผู้ชายคนนี้

นางสาววันอาทิตย์ประเสริฐจิต
หรือว่าคุณน้ำฝนอายุสามสิบสองปีนะครับ

หมู่สามตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรี

บอกว่าวันเกิดเหตุคือแปดมกราคม

แล้วก็ไปรับที่ร้านริมถนนผนโยธิน

เธอก็นั่งรออยู่หน้าร้านขายของฝาก

เจอชายเร่ร่อนใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ

มานั่งข้างแล้วก็ทำท่ามาขอเงิน
จนห้านาทีผ่านไปเธอก็ไม่ได้ให้ไปนะฮะเพราะว่าเธอบอกว่าเธอเคยให้หลายครั้งแล้ว มาทีไรก็เจอผู้ชายคนนี้ขอทุกอ๋อ
ไปนะครับและเธอยังบอกว่าไปหางานทำสิ
ทำให้ผู้ชายคนนี้โกรธมั้ง

แล้วขณะที่ชายเร่ร่อนลุกไป
ใช้เท้าขวาตะวัดเตะ
เพราะดีเธอหลบทันนะฮะ
แล้วเราก็เคยให้เขามาบ่อยคือเราเจอเขาบ่อยเขาเดินอยู่โซนเนี้ยเราก็ไม่อยากให้แล้ว เราก็เลยทำเฉยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็สักพักหนึ่งเขาก็เดินเหมือนรู้สึก

แล้วเขาก็หันกลับมาฟาดขาเตะเราตรงนี้
นี่นะครับแล้วก็ช่วงของการเกิดเหตุ
คุณนารักษ์มาช่วยดึงผู้หญิงคนนี้

กลัวว่าเดี๋ยวผู้ชายคนนั้นกลับมาก่อเหตุอีกนะครับ
โดยหลังเกิดเหตุคุณน้ำฝนก็เอาคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
ด้านพี่ชัดชัยวรพัฒนกุลเจ้าของร้านสเต็กอะโอ
ซึ่งให้ข้าวให้น้ำกับผู้ชายคนนั้นที่ชื่อ

ให้ข้าวให้น้ำกินเป็นประจำบอกว่าโอ้โหพอเห็นแล้วโกรธมากเลย
ที่เอ็มทำอย่างนี้อุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำกิน
นึกว่าจะไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร
นึกว่าจะไม่ไปขอเงินใครแล้วแต่ก็มาทำอย่างนี้
และอยากให้ตำรวจมาจัดการตามกฎหมายนะครับ

คุณจะไม่ไขข้อข้องใจให้ดิฉันจริงเหรอคะ
ว่าฉายาเอ็มเจ็ดนิ้วคืออะไร
มีที่มาครับเพราะว่าฉายาเอ็มเจ็ดนิ้วนะฮะ
วินมอเตอร์ไซค์วินรถสองแถวแถวนี้บอกแบบนี้
บอกว่าเพราะเอ็มนิ้วมือของเขาขาดไปสามนิ้ว
มือขวานิ้วขาดไปสามนิ้ว
นิ้วมือมีรวมสิบนิ้วเอาขาดไปสามก็เหลือเจ็ดนิ้วก็เลยเป็นเอ็มเจ็ดนิ้ว
ใช่ฮะโดยเอ็มชอบมาเดินอยู่บริเวณหน้าบขศสระบุรี
แล้วก็อาศัยนอนอยู่บริเวณใต้สะพาน

เพราะมือขวาเหลือแค่สองนิ้วนะฮะ
แล้วก็อาศัยนอนอยู่ใต้สะพานแบบนี้
แถวถนนผลโยธินขาเข้านะฮะ
ล่าสุดตำรวจได้ไปควบคุมตัว เอ็ม เจ็ด นิ้วไปสอบสวน
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
และลักษณะถ้าเป็นคนเร่ร่อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือเหมือนกันนะครับ ใช่ค่ะ